ครับ แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของการเดินทางคนก็ทยอยเดินทางกันตั้งแต่เมื่อวาน
แต่วันนี้เนี่ยหนักหน่อยบรรยากาศการเดินทางกลับเข้ามาที่กรุงเทพจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ทีมข่าวของเราอยู่ที่ศูนย์ควบคุมจราจรนะคะกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
ติดตามสภาพการจราจรล่าสุดกันหน่อยนะคะติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินได้เลยค่ะ
คุมแล้วก็สั่งการจราจรของกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ ก็พบว่าการจราจรนะคะ บางเส้นทางนั้นก็มีการติดขัดเล็กน้อยนะคะ แต่บางเส้นทางค่ะก็สามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูที่บริเวณจอนะคะ ของที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงแห่งนี้ค่ะ ค่ะ
ความเคลื่อนไหวการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ หลังช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ช่วงรอยต่อจังหวัดนครราชสีมาถึงจังหวัดสระบุรีนะคะ
มีปริมาณรถเต็มพื้นที่ในบางจุดค่ะโดยเฉพาะบริเวณทางต่างระดับสีคิ้วนะคะ
ก็ตำรวจทางหลวงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะขณะนี้ก็ได้เปิดช่องทางพิเศษค่ะ
ตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบ นะคะ
เพื่อที่จะรับรถที่จะเข้ามาเพิ่มจากจังหวัดชัยภูมิแล้วก็บุรีรัมย์ค่ะ
ส่วนในภาพรวมการจราจรนะคะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วก็จะชะลอตัวอีกครั้งนะคะ บริเวณจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยค่ะ
ก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ แต่ว่าจะมาชะลอตัวที่ทางต่างระดับวังมะนาวค่ะ
ที่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะเพื่อให้รถสามารถเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นค่ะ
นะคะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดีค่ะแต่จากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
จนถึงช่วงบายพาสจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณรถหนาแน่นค่ะไป
จนถึงอำเภออินบุรี แล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งประชาชนค่ะ
ก็สามารถใช้เส้นทางต่างระดับบางประหันนะคะในช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า
ผ่านวงแหวนตะวันตกค่ะเข้าถนนเส้นสามสี่เจ็ดได้อีกหนึ่ง
เส้นทางเนื่องจากมีปริมาณรถน้อยค่ะ ขณะที่การตรวจสอบสภาพการจราจร
แล้วก็การบริหารรถติดสะสมนั้นนะคะตำรวจทางหลวงเองค่ะก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่
คอยเช็คกล้องวงจรปิดค่ะจำนวนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จุดทั่วประเทศนะคะ
แล้วก็จะมีการวิทยุออนไลน์ถึงตำรวจพื้นที่ทั่วประเทศ
ในการสั่งปิดเปิดเส้นทางพิเศษแล้วก็ระบายรถติดสะสมค่ะ
หากพบว่าปริมาณรถมีมากแล้วก็เคลื่อนตัวได้ช้าลง
ก็จะมีการเฝ้ารายงานสถานการณ์ค่ะรวมถึงรายงานอุบัติเหตุต่าง
ที่จะเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะดิฉันค่ะก็ได้อยู่กับ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะที่จะมาพูดคุยกับ
ค่ะภาพรวมการจราจรตอนนี้เป็นที่น่าพอใจไหมคะพี่ ครับ
ในภาพรวมของสายทางทั่วประเทศนะตอนนี้
สามารถไหลได้นะโดยไม่ได้การหยุดนิ่งยกเว้น
มีปัจจัยแทรกนะครับเช่นในเรื่องของอ่า
แต่ถือว่ามวลรถก็เยอะนะครับแต่ยังพอเคลื่อนตัวได้นะครับ

ขึ้นเนินหรือเป็นช่วงทางโค้งครับ
มีเส้นไหนที่ยังคงมีความกังวลใจไหมคะพี่

ถนนเส้นไหนที่ยังคงเป็นที่น่ากังวลใจอยู่บ้างค่ะ
เราก็มาเริ่มที่สายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

อันนี้คือต่างระดับสีคิ้วนะครับ
ผ่านเข้ามาจะเห็นว่ารถปริมาณ เริ่มคลายตัวแล้วนะครับ
เนื่องจากการระบายรถโดยใช้ช่องทางพิเศษนะครับ

ต่อเนื่องลงมาถึงคลองไผ่กลางดงนะครับ

ไปที่กมเก้าสิบสองของแก่ง ของสระบุรีนะครับ

จะให้สังเกตได้ว่ารถขาเข้ามีปริมาณมาก
แล้วก็เปิดช่องทางพิเศษช่วยนะครับ
แล้วก็ไปเข้าช่องทางพิเศษที่อำเภอวังน้อยที่กมเจ็ดสิบสี่นะครับ
ต่อเนื่องที่ต่างระดับบางปะอินก็ไม่มีปัญหาอะไร

สายช่องทางที่วังน้ำเขียวนะครับ

จะเห็นได้ว่าตอนนี้ รถเริ่ม คลายตัวแล้วนะครับ

ต่อเนื่องวังน้ำเขียวมาเป็นทางเข้าอุโมงค์ที่กบินบุรีนะครับ
ก็สังเกตว่าปริมาณรถจะไม่ขาดสายนะครับ

ก็ ขับรถกันด้วยความน่ารักมากนะครับ

มาดูจาก อีสานใต้นะครับ
ที่จะมา ต่อเนื่องตะวันออกเข้ากรุงเทพนะครับ ครับ

ที่นนแดงรถก็เติมมาเรื่อยนะครับ

ได้มีการระบายรถลงไปชุดใหญ่ชุดหนึ่งแล้วนะครับ
โนนดินแดงต่อเนื่องลงไปนะครับ

กบินบุรีจะมารวมกันที่

ก็คือลงมาจาก วังน้ำเขียวนะครับ
ทางโล่งทางฝั่งขวาของจอเนี่ย
จะมาเป็นฝั่งที่มาจาก

เป็นสายสามห้าเก้าที่ช่องตะโกนะครับ

ยังพอเคลื่อนได้เนื่องจากมีฝนตกนะครับ

เราก็จะเตรียมเปิดช่องทางพิเศษไว้ให้

ซึ่งในภาพรวมการจราจรยังถือว่า

ยังถือว่าใช้ได้ ค่ะแล้วท่านผู้การคาดว่าจะ

หรือว่าคลายตัวลงในช่วงไหนอะค่ะ ครับ
ถ้าวัดจากปริมาณแบบนี้นะฮะถ้าไม่มีรถมาเติมนะครับ
ไม่มีรถมาเติมคิดว่าน่าจะก่อนตีสามนะครับ
แต่อย่างเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนก็จบกันที่ตีห้า ครับที่ห้านาฬิกาถ้าไม่มีรถมาเติมนะครับแต่ถ้ามีมาเติมก็ต้องชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ

ตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ก็พบว่าการจราจรนะคะ

รถก็ได้มีการติดขัดสะสมเล็กน้อยในบางเส้นทางนะคะ

ก็ได้มีรถจากจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เคลื่อนตัวเพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามจนถึงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบนะคะ
เพื่อที่จะระบายรถให้คล่องตัวยิ่งขึ้นค่ะ

ได้นะคะที่ตำรวจทางหลวงนะคะ
เบอร์โทรหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะคะ

ก็จะมีตำรวจนะคะ

ในการสอบถามเส้นทางได้นะคะ

คนไหนที่มีการเหนื่อยนะคะ

แวะพักนะคะได้ที่จุดบริการของตำรวจทางหลวงกว่า
ประเทศทุกเส้นทางค่ะพลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ